เหตุการณ์นี้ตากับยายนั่งกินข้าวอยู่อยู่กันสองคน
ปรากฏหลานมาถึงแก้ผ้าแก้ผ่อนแล้วก็โวยวาย
ยายก็ไล่เอ้ยไปใส่เสื้อผ้าให้ดี
โมโห จิกหัวคุณยายจากวงข้าวแล้วลากไปที่ถนน
เอาหัวยายโขกกับพื้นถนนแล้วกระทืบจนยายตายคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้แบบสลดมากเลยนะคะเนี่ยอันนี้ผู้ชายคนนี้นะ
นี่หลานเหรอเนี่ยหลานอายุยี่สิบสองปีแล้วดูสายตาเขาสิ
คิ้วขมวดสิ ตอนที่น้ำแข็งโปรยว่าหลานมาแก้ผ้าแก้ผ่อน
พี่นึกว่าเด็ก ไม่ ไม่เด็กฮะยี่สิบกว่าแล้ว
ใช่ค่ะยี่สิบสองปีชื่อว่านายพัตเตอร์คนนี้นั่นแหละ
ทำยายจนตาย แล้วตากับยายนะ โอ้
เลี้ยงพัตเตอร์มาตั้งแต่พัตเตอร์อายุสามเดือน
เพราะพ่อแม่พัตเตอร์ทิ้งคิดดูสิพี่เบิร์
เลี้ยงตั้งแต่เกิดเลยล่ะ ใช่ค่ะชาวบ้านจับตัวได้
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่หนองกี่บุรีรำนะคะตำรวจสพนกี่เนี่ย
ก็จับตัวนายพัตเตอร์หรือว่านายปียนัทบุตรคามเนี่ย
จับไปแล้วก็แน่นอนต้องโดนดำเนินคดีอยู่แล้ว
ทำกับยายยายคำตันบุตรคามอายุแปดสิบปี
ตายอยู่กลางถนนคุณผู้ชมชาวบ้านบอกว่าโอ้
พัตเตอร์เนี่ยนะมันเสพยามาหลายปีแล้วเข้าออกศูนย์บำบัดเป็นว่าเล่นเลย
นี่ก่อนหน้านี้สามวันเพิ่งกลับมาจากศูนย์บำบัดนะแล้วก็ยังมาเสพยาอีก
ทีนี้วันที่เกิดเหตุเนี่ยพัตเตอร์น่ะแก้ผ้ามา
มาถึงที่เอ่อวงที่ตากับยายเขากินข้าวกันอยู่ทีเนี้ยยายก็เลยตะโกนว่าไงว่า
เอ้ยมาแก้ผ้าอะไรตรงนี้เราไปใส่กางเกงให้เรียบร้อยนี่คุณผู้ชมเราทำกราฟิกจำลองเหตุการณ์มาถึงตั้งแต่ตอนสี่โมงครึ่งตอนเย็น
ครับ ยายก็ว่าแหละแบบไปใส่กางเกงแก้ผ้าแบบนี้อายเขา อืม
พัตเตอร์นะไปหยิบกางเกงแล้วโยนทิ้งยายก็บ่นต่อมันเป็นอะไรเนี่ย
ทำไมกางเกงไม่รู้จักใส่คงจะโมโหแหละ พัตเตอร์โมโหปรีเข้าไปนี่อืม
จิกหัวยายลากยายไปกลางถนนแล้ว เหตุการณ์เนี้ยคุณตาจันน่ะ
คุณตาจันเห็นเหตุการณ์ตลอดเลยนะแต่ตาก็ไม่กล้าเข้าไปช่วย
เพราะพัตเตอร์ในตาขวางแล้วดูคลั่งแล้วตอนนั้นน่ะ ทีนี้สิ่งที่ตาเห็นคือ
เตอร์จับยายโขกพื้นสลับกับกระทืบอะ ยายสลบไปแล้ว โอ้โห
แต่พัตเตอร์ก็ไม่หยุดนะคลั่งหนักไปอีกอะค่ะทีนี้ทำยังไงอะ
คุณตาเนี่ยตะโกนห้ามอย่าทำยายอย่าทำยาย
ชาวบ้านได้ยินเขาก็รีบประสานตำรวจจับตัวพัตเตอร์ ทีนี้ไปถามลูกพี่ลูกน้องของพัตเตอร์เนี่ยนะ
ก็เล่าให้ฟังเกี่ยวกับปูมหลังของเขาแหละว่าเนี่ย
พ่อแม่เขาทิ้งไปตั้งแต่เขาสามเดือนแล้วตากับยายนี่แหละเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก
ญาติก็ช่วยกันดูแลแต่เขาเป็นเด็กที่แบบเป็นเด็กเกเรอะ
ยุ่งกับยาเสพติดมาหลายปี นี่ลูกพี่ลูกน้องบอกนะ
ก่อนจะเกิดเหตุกับยายเนี่ยบุกมาหาลูกพี่ลูกน้องจะพังประตูเข้ามาในบ้าน
ตอนนั้นเธอน่ะอยู่กับลูกขวบนึงก็โทรเรียกสามีมาช่วยได้ทัน
พอไม่เจอเธอก็โวยวายค่ะแล้วพอมาตอนเย็นอะมา
รู้ข่าวว่าพัตเตอร์ไปหาตากับยายแล้วกระทืบยายจนเสียชีวิต
ป้าของพัตเตอร์ก็คือลูกของคุณยายนี่แหละ
บอกว่าตำรวจตำรวจประหารเลยได้ไหม
ที่ผ่านมานะญาติญาติทุกคนหวาดระแวงมาก
พัตเตอร์เขาฉุนเฉียวเขาอารมณ์รุนแรง
ไม่พอใจก็ทำร้ายผู้อื่นแล้วถ้าเกิดปล่อยไปแบบนี้ต่อไปอะ
ถ้าเกิดว่าพัตเตอร์ไม่ตายเนี่ยพวกเราญาติญาตินี่แหละคงตาย
แล้วไม่คิดไงว่าสิ่งที่พูดไปวันนั้น
ก็คือแม่ของเธอคุณยายจะเสียชีวิต
ทีนี้ตำรวจรวบตัวพัตเตอร์ไปแล้วก็ต้องแจ้งข้อหานะคะ
ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนทำให้เสียชีวิต
แล้วก็เรื่องของการใช้สารเสพติดด้วย
ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปไปชดใช้กรรมต่อไป
นี่กับคนที่เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กนะ
แล้วอย่างที่เรารายงานไปว่ายาบ้าระบาดเยอะจริง

บอกเม็ดละไม่กี่สิบบาทเองคุณผู้ชม